มาดูเรื่องน่าสะเทือนใจอีกหนึ่งเหตุการณ์แล้วก็เป็นเรื่องระทึกด้วย
เพราะว่ามีเด็กนักเรียนชายชั้นมสี่ยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยนะครับ

ปรากฏว่าสาเหตุนะครับที่ทำให้เด็กผู้ชายคนนี้เด็กนักเรียนคนนี้
คิดจะฆ่าตัวตายก็คือหนึ่งน้อยใจผู้ปกครอง
ให้คบแฟนสาวที่ยังอยู่ในวัยเรียนด้วยกัน

และสามคือการตรวจพบเรื่องของยาลดความอ้วนในกระเป๋า
ก็เลยต้องสืบต่อไปว่าทำให้เกิดภาวะเครียดต่อเด็กหรือเปล่า
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่ตำรวจสพเมืองนนทบุรีได้รับแจ้งเหตุ
มีคนจะกระโดดตึกโรงพยาบาลย่านงามวงวาน
แจ้งเหตุมาตอนช่วงประมาณห้าโมงครึ่งตอนเย็น
ประสานกู้ภัยนำอุปกรณ์เบาะลมขนาดใหญ่

เพราะนี่นั่งอยู่บนชั้นแปดสูงนะ นะครับ เออเจ้าหน้าที่พบเด็กชายสวมเครื่องแบบนักเรียนชั้นมัธยมนั่งห้อยขาอยู่ที่ริมกันศาสตร์นอกรั้วของลานจอดรถชั้นแปดทำให้ผู้พบเห็นต่างต้องรุ้นระทึกนะครับ ค่ะ สูงมากคุณ
เกรงว่าเด็กนักเรียนจะร่วงตกลงมาหรือตัดสินใจกระโดดลงมา
ขณะที่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลได้เข้าไปเจรจา
พยายามชวนพูดคุยสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้น
หลังพูดคุยกันไปประมาณ ยี่สิบ นาที

จังหวะที่เด็กชายลุกขึ้นยืนคนก็ตกใจ
ทำให้คนเห็นเหตุการณ์ข้างล่างส่งเสียงตะโกน

แต่หลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ตัดสินใจคว้าตัวเด็ก
และช่วยกันล็อกตัวดึงเข้าในรั้วลานจอดรถได้
ท่ามกลางความโล่งใจของผู้ที่พบเห็น
ก่อนจะนำตัวไปสอบถามและพูดคุยที่ห้องฉุกเฉินนะครับ

เพราะบางทีอยู่ที่สูงขามันจะสั่น
โดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วมันอาจจะพลัดตกลงมาได้

จากการสอบถามเด็กก็ทราบว่าอายุสิบหกปี
เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนดังย่านปากเกร็ดนะครับ
ส่วนสาเหตุได้มีปัญหากับทางครอบครัว
เนื่องจากพ่อแม่ไม่ยอมให้คบหากับแฟนสาว
เกรงว่าจะเสียการเรียนจึงเกิดอาการน้อยใจ 네,네.
ตัดสินใจนั่งรถไปจากโรงเรียนหลังเลิกเรียน
หลังจากนั้นเดินขึ้นไปที่ลานจอดรถของโรงพยาบาล
เพื่อตัดสินใจกระโดดจะกระโดดลงไปเพื่อฆ่าตัวตาย
แต่ได้มีทางเจ้าหน้าที่เข้ามาพูดคุยเกลี้ยกล่อม

แล้วก็พูดปลอบใจพร้อมทั้งให้กำลังใจ
ตนเองก็เลยมีหวังขึ้นมานะฮะ

แล้วก็เจ้าหน้าที่ช่วยกันคว้าตัวขึ้นมาได้

ได้พบยาลดความอ้วน

อยู่ในกระเป๋าหนังสือกระเป๋านักเรียนเนี่ย

ว่ามีส่วนที่จะทำให้เกิดอาการหลอน

จนนำไปสู่การคิดฆ่าตัวตายหรือไม่
อืม คือต้องบอกว่าข่าวเนี่ยเห็นบ่อยว่าเด็กๆวัยประมาณนี้ค่ะ
เวลาผิดหวังเรื่องความรักก็ชอบจะคิดสั้นอะไรอย่าง
บางครั้งเหมือนอยากให้น้องรู้สึกว่า
ชีวิตมันอีกยาวไกลมากแบบมากจริงนะคะ

แล้วก็ทำให้คนที่อยู่รอบข้างเสียใจเลย

ว่าน้องถูกล้อเรื่องอ้วนด้วย
อาจจะเสียบุคลิกอะไรต่างนะ
ที่สำคัญคือถ้าพ่อแม่สมมุติห้ามอย่างนี้

อย่าลืมว่าการเป็นนักเรียนหน้าที่หลักของเรา

พิสูจน์ให้คุณพ่อคุณแม่ดูว่าเราตั้งใจเรียน

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพูดคุยกันได้

แต่แสดงให้คุณพ่อคุณแม่เห็นว่า

เรารับผิดชอบและทำได้ดีดีกว่า

แล้วก็ให้กำลังใจครอบครัวด้วยนะครับ ใช่ค่ะ